นี่ก็หลายอุบัติเหตุเลยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมมีทั้งเรื่องของอะไรอะ
ทั้งขี่ย้อนสอน เรื่องของตัดหน้าดูเรื่องตัดหน้าก่อนละกันค่ะ
น้องวัยสิบหกคนนี้น้องนักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปเรียน
แล้วจู่หมามาจากไหนวิ่งมาแบบนี้ถามคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าเป็นคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ จะหลบยังไงคะเออ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคือจู่มันพุ่งมาเหมือนกับจะข้ามฝั่งมาเลย

หมาดำตัวนี้อยู่วิ่งข้ามมาเลยนะฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นคุณคุณจะหลบยังไงอะเนี่ย
ไม่ทันหรอกคุณมอเตอร์ไซค์ก็มาเร็ว

ผมว่าหมาดำตัวนี้มันวิ่งข้ามมาเพื่อตามอีกตัวหนึ่ง

จะเห็นหมาอีกตัวหนึ่งมันวิ่งไปในซอยแล้ว

ถ้าดูมุมขวานะเดี๋ยวจะเห็นหมาตัวนึง

มาช่วยอะ เออมอเตอร์ไซค์ล้มแบบนี้นะคะ โอ้โหนี่น้องลุกขึ้นมาได้นะ

นี่คือชุมชนบ้านน้ำคำที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานะคะ แต่มีการเอามาแชร์ในโลกโซเชียลนะ
เพื่อเตือนภัยกันนะฮะหมาวิ่งตัดหน้านะครับ
น้องคนนี้เนี่ยอายุสิบหกปีนะคะน้องก็ได้รับบาดเจ็บมีแผลช้ำตามร่างกาย
ทีนี้เจ้าหมาตัวนั้นน่ะหลังจากที่มันตัดตัดหน้ารถมาแล้วใช่ไหม
มันก็วิ่งหายไปเลยน่าจะเป็นหมามีเจ้าของอะคุณ
เดาว่านะใช่แต่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีเจ้าของเลี้ยงไว้จริง
นอกจากเราต้องดูแลหมาของเราให้ไม่ไปกัดชาวบ้านชาวช่องเขาแล้ว
เราต้องดูแลไม่ให้มันไปวิ่งตัดหน้ารถใครแบบนี้ด้วยนะ
ยังดีนะน้องไม่เป็นอะไรมากนะครับ

ตั้งคำถามไว้เลยว่าผิดที่ใครหรือมักง่ายขนาดไหน
จึงเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ไปดูนะครับ

ก่อนเดี๋ยวก่อนงงอะนี่คือถนนมันยังไง
เนี่ยดิฉันเข้าใจถนนเดี๋ยวซาเล้งมาจากไหน

เอาง่ายนะมอเตอร์ไซค์เขาก็จะกลับรถตามปกตินี่แหละฮะ
รถคันอื่นนะรถเก๋งรถกระบะเขาขับตามปกติ
มีซาเล้งคันเดียวที่ขับผิดปกติ
ใช่สวนเลนย้อนสอนมา

มอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่ทันดูขวาใช่ไหม

ต้องดูทางซ้ายว่าจะมีรถว่างหรือยังจะไปได้หรือยัง
พอรถว่างเท่านั้นจะกลับรถอ้าวซาเล้งมาจากไหน
ก็ใครจะไปคิดเวลาที่จะยูเทิร์น
คือเราต้องมองซ้ายเรารู้อยู่แล้วเราต้องหันมามองขวาด้วย

ไปเลยจ้าคุณผู้ชมฮะ
และไม่หันมาเหลียวดูสักนิดนึงว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
จุดเกิดเหตุบริเวณจุดกลับรถบนถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเก้า บ้านคลองหลังสายใน
ในพื้นที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็เอาคลิปนี้มาให้คนได้ตำหนิกันซะหน่อย
ว่าทำไมซาเล้งถึงเป็นแบบนี้นะครับ
อะไรนะเมื่อกี้คุณบอกว่าถนนสายสามศูนย์เจ็ดเก้าใช่ไหม
นี่เส้นเดิมเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูหน่อยกล้องวงจรปิด
อันนี้ก็จับภาพเอาไว้ได้เหมือนกันค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ลูกศรเขียวเนี่ยเอาเดินข้ามมา
เดินข้ามมาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ

จังหวะเนี้ยเอ้าเอ้าเอ้า

แต่ที่สังเกตนะคือถนนเส้นเดียวกันนี้แหละทำทางคุณตรงเกาะกลางเนี่ยนะฮะ
ใช่คือพอมีเกาะกลางมีเหมือนกับอะไรมาปักกั้นอยู่แค่นี้
มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะล้ำมาทางฝั่งนี้ไง
พอสวนเลนมาก็มาเจอกับคนที่กำลังข้ามถนนพอดี
เออแล้วมันไม่ได้มาคันเดียวเห็นไหมอะมีแม่ค้าที่มีสัมภาระท้ายรถมาด้วย
แม่ลูกที่ขี่ซ้อนท้ายมาอันตรายนะคุณผู้ชม ครับ
สุดท้ายเขาคุยกันแล้วเขาก็แยกย้ายกันได้ค่ะ
นักข่าวก็เลยแบบถนนเส้นนี้เหรอขอไปดูหน่อยได้ไหม
ตอนไปถึงคุณผู้ชมดูสิชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถรถตู้

แล้วเห็นคันนั้นคันนั้นก็ย้อนสอนไปอีกแล้วนะฮะ
ใช่ไงนักข่าวเห็นคาตาแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้
อยากให้เจ้าหน้าที่มาติดตั้งป้ายจราจร

หลังจากเปิดถนนแล้วเขาก็ย้อนสอนกัน
หนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาไม่รู้หรือเปล่าว่า
มีการเปิดถนนแล้วหรือว่ายูเทิร์นไกลแล้วไม่อยากยูเทิร์นจะ
ปกติถ้าย้อนสอนมันก็ต้องวิ่งเลนซ้ายไง

ที่เห็นก็ค่อนข้างบ่อยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านนี่แหละแบบ
เขาย้อนแล้วมันตรงยูเทิร์นตรงนี้
คือถ้าเกิดเขารู้เขามองไม่เห็นอย่างเงี้ย

อยากให้มีป้ายบ่งชี้ค่ะว่าตรงนี้ยูเทิร์นนะ
ไม่ไม่ควรจะย้อนสอนอะไรแบบนี้ค่ะ
ต้องจัดการแล้วล่ะค่ะต้อง ทำยังไงสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ครับ
คือคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยอย่างน้อย
ถ้าเกิดเห็นสัญลักษณ์แล้วถ้าเกิดคุณยังฝ่าฝืนอีก
แต่อันนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่แน่ใจว่ามันจะต้องยังไง

แล้วดูเกาะกลางมันไม่เป็นเส้นตรงเดียวกัน

ฝากให้หน่วยงานไปปักป้ายปักอะไรไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับ ค่ะ